อีกหนึ่งข่าวบอกเลยว่าหนุ่มค่ะ

เพราะว่าเราจะพาไปโฟกัสแบบ

ไปส่องไอจีของสาวใบเตยอาสยามกันดู

โอ้โหดิฉันไม่รู้ว่าจะอุทานคำว่าอะไรดี

เพราะว่าเธออยู่ในชุดชั้นในสุดเซ็กซี่
คุณดูรูปนี้โชว์สรีระแบบบิ๊กบึ้มมาก
ทำเอานุ่มเนี่ยไม่ใช่แค่หนุ่มนะ
สาวอย่างดิฉันที่เห็นก็อ้าปากค้างเหมือนกันนะคะ
แล้วเธอก็เขียนแคปชั่นใต้รูปว่า

อ้วนแล้วเหรอคะลูก เออที่อาจจะอ้วน

ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนพันธ์แท้เนี่ยก็จำกันได้ว่า
รูปชุดที่เธอใส่เนี่ยแล้วก็โพสต์ลงไปเนี่ยนะ
เป็นชุดที่เธอเคยถ่ายแบบให้กับนิตยสาร
สำหรับคุณผู้ชายเล่มหนึ่ง

แฟนก็เข้ามากดไลค์กระหน่ำกันมากมายเลย
แล้วก็ชื่นชมในความแซ่บของเธอนะคะ

ก็เคยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับสาวใบเตย

หรือว่าแบบยังไงดีก็ไม่รู้เหมือนกัน

แล้วก็นี่ค่ะคนนี้ก็คือคุณกีต้า

ส่วนเพื่อนร่วมค่ายนะคะอย่างสาวกระแตอาสยาม
คนนี้ก็แซ่บไม่แพ้กันแต่เธอดูค่ะ
เห็นไหมกระแตยังต้องเข้ามาบอกว่าแซ่บตลอด
แบบนี้ก็ดีนะเต็มไม้เต็มมือดีอะชอบ
เดี๋ยวก็โดนจับเป็นคู่จิ้นกันหรอกนะ
ใช่ขณะที่อีกหนึ่งสาวสวยนะคะสาวหยกธัญกัน
ก็เข้ามาโพสต์ข้อความว่าเผ็ดพริกขิงยอมค่ะ

ใครก็ต้องยอมนะเห็นแบบนี้แล้วนะคะ
งานนี้กระแสในโซเชียลเนี่ยอาจจะปลื้มนะกดไลค์กันมากมายนะคะ
แต่ว่าหวานใจตัวจริงอย่างดีเจแมนล่ะจ๊ะคุณค่ะ
จะปลื้มไหมล่ะทำไมไม่มีคอมเมนต์ของดีเจแมนเลยอะ
กดไลค์หรือเปล่าเถอะตอนนี้แอบงอนอยู่หรือเปล่าเถอะ
จะเข้าไปส่องเนี่ยมันก็เยอะมากเลยนะว่าใครกดไลค์ไปบ้างแล้ว
เพราะว่าคนก็ชอบนะที่ใบเตยแบบเซ็กซี่อะไรแบบนี้
แต่ว่าอย่างที่ถามไปแหละค่ะว่าจะผอมกว่านี้อีกเหรอแบบนี้แหละ
ฉันคิดเห็นเหมือนกะแตนะเต็มไม้เต็มมือดีค่ะคุณ
แสดงว่าเราสองคนเนี่ยแม่ไม่รักถูกต้องไหม เออ มันเจ็บ
ว่าจริงช่วงนี้เนี่ยอากาศมันอาจจะร้อนไง
หลายคนก็เลยลุกมาสลัดผ้าแต่

อันนี้ก็เป็นกำไรของคนดูไปถูกต้องไหมคะ ใช่ค่ะ